อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีฮะ
มีเรื่องอาหารการกินอีกรอบหนึ่งครับ
สองสามีภรรยาเนี่ยแกเป็นชาวชุมพร

แกก็เลยไปซื้อรถกระบะรุ่นช้างเหยียบ

ที่จังหวัดสระบุรีกระบะรุ่นช้างเหยียบเนี่ยคันนี้ฮะ
สีสวยสดใสเหลือเกินนักท่องเที่ยวผ่านมาผ่านไปโบก
เขาจอดนะแต่คุณจะขึ้นไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่รถโดยสาร
นี่คือรถร้านกาแฟโบราณฮะเป็นรถของลุงจักร
ลุงจักรก็คือจักรพงศ์จักรพงศ์ลิ้มประเสริฐ
อายุแกเนี่ยหกสิบสามเลยเกษียณมาสามปีแล้ว
จริงแล้วลุงจักรแกเป็นชาวท่าแซะ

เคยรับราชการอยู่กรมการค้าภายใน
เสียณมาเรียบร้อยแล้วสักสองปีสามปี
ทำอะไรดีถามใครถามภรรยา
ทำอะไรดีคือมันยังมีความแข็งแรงอยู่อะ
ยังมีไฟอยากจะทำงานหากินอยากจะทำงานอยู่
ไม่รู้จะทำอะไรอยู่ท่าแซะก็ไม่รู้จะทำอะไรไป

สระบุรีเฮ้ยเมืองนี้น่าอยู่

มองไปมองมาเราผสานวัฒนธรรมดีไหม
ดีภาษาวัฒนธรรมคือเอารถรถกระบะคันนี้
ซึ่งเป็นรถที่เขาใช้กันอยู่ประจำ
พื้นที่ของภาคใต้ในจังหวัดชุมพร
เอามาใช้เปิดเป็นรถร้านกาแฟโบราณ
มาค้ามาขายอยู่ที่จังหวัดสระบุรี

โบกตรงไหนเนี่ยเห็นเข้ามาสองกิโลเรายังเห็นเลย
สีมันสดเหลือเกินบางคนบอกอยากจะไปเนี่ยไหว้พระไหว้เจ้า
ไปคันอื่นเพราะคันนี้ขายกาแฟอย่างเดียว

ยี่ห้อนี้คือยี่ห้อดัสสันหรือดัสสัน
ยังมีอยู่เปล่า ศูนย์ยังมีอยู่ไหมไม่มีแล้ว โอ้ไม่มีแล้ว

เพราะในอดีตการหลายสิบปีก่อน
เขาทำโฆษณาว่ายี่ห้อดัสสันเนี่ยช้างขึ้นไปเหยียบ

อ๋อแข็งแรง แข็งแรงแข็งแกร่งคงทนนะฮะ
แล้วก็ชาวชุมพรชาวปากใต้ก็ใช้กันค่อนข้างเยอะ

เอามาใช้ในการทำมาหากินเป็นรถเปิดร้านกาแฟโบราณ
ในจังหวัดสระบุรีนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงลุงจักรสักหน่อย ค่ะ

ขึ้นมาว่าที่ภาคใต้เราเห็นอยู่ หลายสิบปีแล้ว
แล้วมาขึ้นมาเที่ยวที่ภาคกลางเนี่ย
มาหลายครั้ง ไม่เคยเจอรถแบบนี้มาเลย
ก็เลยมีความคิดเป็นไอเดีย
พูดไอเดียของเราว่าอยากจะเอารถมาเป็นรถโบราณ
รถโบราณมาเพื่อที่จะมาขายกาแฟ

พร้อมทั้งเอากาแฟสูตรกาแฟเราที่เราคิดขึ้นมา

จะได้มีรสชาติกลมกล่อม
หอม ทำให้เข้มข้น

มองไม่เห็นกัน

ร่อยล้ำขนาดไหนแล้วมาขายในพื้นที่ของ

หน้าแวะหน้าโบกหน้าขึ้นไปขยม

ครับนะฮะตอนนี้ขายดิบขายดีมากนะครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีครับ
ข่าวนี้ให้ถูกคนเล่าเลยนะคะ